ดูต่อค่ะคดีของแอมอาทิตย์นี้วันจันทร์

คือเมื่อวานนี้รองโจ๊กก็มีการเรียกคุณไอซ์ปรีชยา

รวมถึงเรื่องของอะไรนะคนที่มีชื่อในการรับของสายนาย

รวมถึงที่บอกว่าจะมีหมายจับออกมาเพิ่ม

เลยนะคะเอาเรื่องของคุณไอซ์ก่อนละกัน

คุณไอซ์นะคะเรื่องเกี่ยวกับการสั่งซื้อแล้วก็ครอบครองสายนาย
ดาราสาวก็ยืนยันนะว่าซื้อมาเพื่อที่จะกำจัดสัตว์มีพิษจริง
แต่ตอนหลังพอรู้ปั๊บว่าเป็นสารอันตราย
ก็เลยเอาของกลางมาส่งมอบให้กับตำรวจ

กรณีของไอซ์เนี่ยนะให้มาสอบปากคำในฐานะพยาน

ว่าการสั่งซื้อสายนายในปริมาณที่มันเป็นอันตรายขนาดนี้

รวมถึงข้ออ้างที่บอกว่าเอามาเพื่อกำจัดสัตว์พิษเท่านั้น

และนอกจากนี้ค่ะก็จะมีการตรวจสอบหน่วยงานที่กำกับดูแล
เรื่องเกี่ยวกับการนำเข้าการจำหน่ายว่าปล่อยประละเลย
ทำให้มีการซื้อขายสายนายอย่างแบบโจ่งแจ้งทางออนไลน์ไหม
ถึงแม้ว่ากฎหมายการนำเข้าครอบครองวัตถุอันตราย
จะระบุเอาไว้ก็จริงว่าการซื้อขายสายนายเนี่ยนะ
ถ้าเกิดว่าปริมาณไม่เกิน หนึ่ง ตัน หรือว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมเนี่ย

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพรบคุ้มครองผู้บริโภค
อันนี้ถือว่าผิดกฎหมายนะคะคุณผู้ชม
แล้ววันนี้วันนี้วันที่แปด
จะเรียกตัวแทนทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมมาชี้แจง
ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วพบว่ามีการปล่อยประละเลย
จนทำให้มีการนำสายนายมาใช้ในการทำผิด

ก็คือเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นั่นเอง
อันนี้ในส่วนของสายนายที่คุณไอซ์ปรีชยานะ

ความคืบหน้าทางคดีเนี่ยตำรวจเองก็กำลังเร่งรวบรวมหลักฐาน
คือเขาไปตรวจสอบแล้วก็เจอว่าแอมเนี่ยนะคะ
ได้มีการสั่งซื้อไซยาไนด์แล้วก็สั่งซื้อหลายรอบด้วย อืม
ตอนซื้อเนี่ยไม่ได้ใช้ชื่อตัวเองแต่ใช้ชื่อคนอื่น
ตำรวจก็เรียกชื่อที่ปรากฏว่าเป็นคนสั่งซื้อมาสอบปากคำแล้วนะ
ทีนี้จากการขยายผลจากการขยายผล
มีคนใกล้ชิดนางสาวแอมที่มีการสั่งซื้อสายนายให้กับแอมเนี่ย
มีชื่อของคนในครอบครัวเป็นคนรับพัสดุ

ว่ารายชื่อคนรับพัสดุเกี่ยวข้องกับการทำผิดไหม
แล้วก็จากการตรวจสอบข้อมูลการนำเข้าสายนายเนี่ย
จริงคือ ไปตรวจสอบเจอว่าแอมเนี่ยสั่งซื้อสายนายตั้งแต่ปีหกสี่นะ
แล้ว คือเขาบอกว่า ล็อตที่มีการสั่งซื้อ สองพันขวดเนี่ย อืม
เขาขายไปแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ขวด
ไอ้ที่เหลือประมาณสักห้าร้อยกว่าขวด

นี่ไงใครเป็นคนครอบครองใครเป็นคนสั่งอะ

ไม่ใช่แค่โซเดียมไซยานายสิมันมีไอ้โซเดียมไทโอซัลเฟต
ใช่ที่บอกว่าเป็นสารถอนพิษ

ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ที่จอดทิ้งไว้ที่บ้านของพ่อแม่ในกาญจนบุรีไปตรวจสอบครับ

เบื้องต้นพบว่ามีการไปทำสีใหม่ทั้งคันนะ
ที่บอกว่าเราเห็นเป็นสีดำแต่จริงมันจะมีรอยสีแดงอยู่ใช่ไหม

เหมือนทำแบบเร่งรีบคุณผู้ชมทำลวกอะ

ส่วนกรรมสิทธิ์ของรถยนต์เพราะว่ามีชื่อแอมเป็นผู้เช่าซื้อ
และขาดต่อภาษีมาอื้อหือ

แต่ดูเหมือนลักษณะคือจะไม่ได้ขับไหม
เพราะว่าจอดอยู่ตรงแบบฝุ่นกึ๊กมากเลยนะ

เพราะว่าป้ายทะเบียนที่ติดอยู่หน้ารถกับป้ายภาษี

ถ้าเป็นรถคันนี้จริงๆที่ถูกต้องเนี่ยต้องเป็นทะเบียน
สศาลาตปตักสี่ห้าห้ากทมครับ

แต่ที่ป้ายภาษีกลับระบุเลขทะเบียน

เพื่อจะส่งต่อให้อาจารย์ออสรองศาสตราจารย์ดรวิรชัยพุทธวงศ์ครับ

แล้วก็ค้นบ้านของพ่อแม่ฝั่งแอมใช่ไหม
ทีนี้ความคืบหน้าของฝั่งรองออฟ
ที่บอกว่าเป็นอดีตสามีเป็นรองผู้กำกับเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวตำรวจเนี่ยจะเรียกพ่อกับแม่ของทางรองอ๊อฟเนี่ย

ก็เดี๋ยวต้องไปดูตำรวจจะไปตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องเงินค่ะ
เงินในบัญชีแล้วก็การใช้โทรศัพท์ของบุคคลที่เกี่ยวข้อง
แล้วตำรวจบอกแล้วรองโจ๊กบอกแล้วไง
ว่าอาทิตย์นี้เนี่ยถ้าเกิดไปตรวจสอบเจอว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้อง
ก็จะขอสารออกหมายมาดำเนินคดีต่อไปด้วยนะคะ ครับ